เรื่องของการแทงกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ
ก็ต้องตั้งคำถามเลยว่าโอ้โหสังคมมาถึงจุดนี้แล้วเหรอคะ
ที่มีคนถือมีดยาวอะค่ะแล้วเดินตามท้องถนนแบบนี้ค่ะ
เจอผู้หญิงนะคะกับเด็กเดินมาด้วยกัน
เอามีดแทงคอเด็กแล้วหลังจากนั้นก็เดินไปกดเงิน
แล้วก็เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปหน้าตาเฉยแบบนี้ค่ะ

คือมันไม่มีใครคิดจริงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

แล้วคนนี้ถือมีดมาจากไหนก็ไม่รู้เดินสวนกันแค่นั้นเอง
นะคะนี่ตอนค่ำของวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หน้าร้านสะดวกซื้อ
ย่านถนนเพิ่มสินสายไหมกรุงเทพค่ะ

พอแทงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็เดินกลับไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์สีแดงของตัวเอง
ตอนนั้นเนี่ยนะคะรอปภก็พยายามจะเข้ามาสกัดเนี่ยนะคะ
แต่ถูกขู่เพราะเขามีมีดอยู่
สุดท้ายก็ขี่รถหนีไป
น้องที่ประสบเหตุเนี่ยนะคะเลือดไหลเต็มไปหมดเลย
เขาต้องรีบพากันส่งโรงพยาบาล
นี่หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนผู้คนขวักไขว
โอ้โหลูกเอ้ยลูกเลือดออก

พ่อของน้องเอนามสมมุตินะคะ

เขาไม่รู้จักไม่เคยเห็นหน้าคนร้ายมาก่อนเลย
ไม่รู้ทำไมถึงถูกทำร้ายแบบนี้
โดนแทงเข้าที่คอนะคะแต่ว่า
โชคดีที่ไม่โดนเส้นเลือดหรือถูกหลอดลม
ก็ต้องไปรักษาที่โรงพยาบาลนะคะ
วันนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว

แล้วที่สำคัญก็คือน้องเองก็ต้องพลาดโอกาส
ในการไปสอบคัดเลือกเข้า ระดับมัธยมศึกษา
โรงเรียนแห่งหนึ่งจะมีขึ้นวันเสาร์นี้ค่ะ
ก็ไปสอบไม่ได้คือเรื่องยาวเลยค่ะ
ด้วยความที่เห็นมีดก็เลยรีบดึงลูก
ไปให้ไกลก่อนไม่อยากตะโกนร้องตรงนั้น
กลัวมันจะเห็นมีดมันจะแทง

มันจะมาแทงอยู่มันก็มาแทงเลยอย่างนี้
ก็เลยรีบออกไปแล้วก็ไปถึงร้านไก่ย่างร้านยำ
ตรงนั้นก็ตะโกนให้คนช่วยตรงนั้นว่าลูกโดนแทง
นายกิติพัฒน์นะคะบอกว่าได้ข้อมูลว่า
คนก่อเหตุเป็นคนสติไม่ดีค่ะแต่นี่ต้องถามครอบครัวแล้วนะคะ
สติไม่ดีแล้วปล่อยออกมาเดินแล้วถืออาวุธเดินเพ่นพ่านแบบนี้
อันนี้อันนี้อันตรายจริงนะคะ
ส่วนตัวแทนสายใหม่ต้องรอดเนี่ยก็บอกด้วยนะคะ
บอกว่าคือเขาให้ข้อมูลเพิ่มบอกรอปภที่เข้าไปหาผู้ก่อเหตุ
ในคลิปเนี่ยนะคะเขาถามผู้ก่อเหตุบอกว่าไปทำเขาทำไม

คำตอบเนี่ยนะคะเขาบอกว่าทำไมอะก็หมั่นไส้
นี่ตอบตอบตอบรอปภแบบนี้นะคะ
ซึ่งอันนี้รายงานล่าสุดเข้ามานะคะ
บอกว่าตำรวจสนบางเขนเจ้าของพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
ออกหมายจับแล้วชื่อนางสาวบุญทิพย์ดวงแก้ว
อายุ สามสิบสาม ปีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
ผู้หญิงเหรอ เออเป็นผู้หญิง
ก็ดูอย่างนี้เราเห็นสวมหมวกกันน็อกเราคิดว่าเป็นผู้ชาย
จังหวะนี้รอปภเข้าไปถาม บอกว่าทำไมอะก็หมั่นไส้อะ

แต่ถ้าข้อมูลที่ได้ทราบมาก็คือเขาเป็นคนสติไม่ดี
ตำรวจสนบางเขนต้องจับให้ได้แล้วนะครับ
เรื่องนี้นะครับโอ้โหเป็นบุคคลอันตรายมากเลย